มาถึงปลาส้มผมแล้ว ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องร้องยี้ไม่ต้องร้องยี้
คือบางคนบอกว่าเดี๋ยวพอโปรยแบบนี้นะมันต้องมีหนอนมันต้องมีอะไรใช่ไหม
เพราะใช้คำว่าของดีไง ของดีจริงครับของดีจริง
ไปดูกันเลยว่าของดีที่โผล่ในปลาส้มนี้คืออะไรฮะ คือแฟนเนี่ยซื้อปลาส้มนะฮะ
เขาบอกว่าได้วัตถุมงคลมาด้วยครับใครไปเห็นภาพนี้นะครับ
ก็บอกว่าพญานาคองค์จิ๋วเนี่ยมันมากับปลาส้มทอด
คือเขาโพสต์ไว้ซื้อปลาส้มได้พญานาคองค์จิ๋ว
ตอนแรกที่ผมดูแค่พาดหัวที่เขาโพสต์นะ
นาคไงนึกว่าคำเปรียบเลยใช่ไหมคะ
นี่แหละครับอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาโพสต์บอกว่าแฟนไปเที่ยวงานแฟร์
เกี่ยวกับอาหารที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
พัทยาชนบุรีนะครับซื้อปลาส้มมากล่องนึง
ก็กินด้วยกันในบ้านนี่แหละกินจนเนื้อปลาหมด
คราวนี้ก็จะทิ้งเศษแป้งที่เขาชุบทอดไม่ให้ติดกระทะนะ

เล็กขนาดประมาณสักหนึ่งนิ้วได้นะฮะ
หลังจากที่เรื่องนี้เนี่ยถูกแชร์ออกไปนะครับ
ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
บางคนถามว่าเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่า

ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าแปลกมากนะฮะ
แต่ถ้าไม่จริงระวังจะโดนดำเนินคดีนะ

คนโพสต์ต้นทางก็ลบภาพนี้ออกไปแล้ว
แล้วข้อความทั้งหมดก็ถูกลบออกไปแล้วครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็ถือว่าเป็นสิ่งปะปนอยู่ในอาหารนะ